ไปเรื่องของภาพแล้วก็คลิป ที่เผยแพร่ใน เฟซบุ๊กอะฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวแห่งการที่มาแสดงความยินดี
ชื่นชมนายตำรวจทางหลวงคนหนึ่งนะคะ
ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถบัสแทนคนขับจริง
เพราะว่าไม่สบายเป็นลมไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้นะคะ
ทำให้หลายคนออกมาชื่นชมนายตำรวจท่านนี้เป็นอย่างมากเลย
มีคลิปมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ

เป็นคลิปที่เผยแพร่โดยแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ธิติวัฒน์ ชาญชัยจิรโรจน์นะคะ
ก็จะเห็นว่าเป็นตำรวจทางหลวงเชียงใหม่นายหนึ่งค่ะ
กำลังช่วยขับรถบัสเพื่อนำผู้โดยสารนั้นไปส่งณจุดที่ปลอดภัย
ตอนแรกที่เห็นคลิปนะก็ว่าพนักงานขับรถก็ไม่ใช่
เป็นตำรวจนี่นะแล้วมาขับรถนี้ได้อย่างไร

ถูกต้องค่ะก็มีเรื่องราวที่คนนั้นได้ถ่ายโพสต์เอาไว้นะคะ
บอกว่าคนขับรถทัวร์เกิดเป็นลมระหว่างทาง
จากไม่สบายแล้วก็ไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้
ตำรวจก็เลยได้รับการประสานจากชาวบ้านนะคะ
ก็เลยมาทำหน้าที่แทนเนื่องจากว่าจุดตรงนี้มันเป็นโค้งอันตราย

ก็เลยจะต้องขับรถคันนี้ออกไปจากจุดนี้นะคะ
พอผู้ที่ถ่ายคลิปนี้มาเผยแพร่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจำนวนมาก
ชาวเน็ตบางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่ายอดเยี่ยมมากแบบนี้
ผู้โดยสารก็แฮปปี้และวางใจ
ทีมงานของเราก็สืบทราบมานะคะว่าตำรวจนายนี้ก็คือ
ดาบตำรวจสุมงคลคำปรุงสิทธิ์นั่นเองนะคะ ครับ
ซึ่งจริงแล้วถ้าเป็นรถอื่นถ้าเป็นรถตู้รถเก๋งอะไรเนี่ย
เรายังพอขับได้แต่นี่เป็นรถบัสรถทัวร์อย่างนี้
บางคนก็มองว่าโอ้โหขึ้นไปขับแบบนั้นแล้วจะเปลี่ยนเกียร์ถูกไหม
ขับรถได้ไหมบังคับรถได้ไหมใหญ่ขนาดนั้น

กับดาบตำรวจสุมงคลคำปรุงสิทธิ์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงที่ สี่
กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ

สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสามท่านครับ ครับ โอ้
ดาวครับชื่นชมก่อนเลยนะครับเก่งมาก

เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยสิคะครับ
คือเหตุการณ์วันนั้นก็เมื่อวานนะครับเหตุเกิดเมื่อวาน
ตอนประมาณบ่ายสามโมงเสร็จครับเกือบสี่โมง
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
ว่ามีรถบัตรขับขับจอดจอดขับขับจอดจอด

เพราะว่าคนคนผ่านมาแล้วเขาเห็นนะฮะเห็นว่าเห็น
เห็นขับไปแล้วก็จอดเหมือนกับจะวูบอะไรสักอย่าง

เหตุเกิดที่เขตตำบลแม่เหาะ
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรครับ
เขตติดต่อทางจะไปเชียงใหม่ครับ
รถคันนี้วิ่งจากแม่ห้องศรจะไปเชียงใหม่

ก็ได้นำรถวิทยุตรวจการของตำรวจทางหลวง
ห้าสี่ศูนย์สองหมายเลขข้างรถห้าสี่
ไปที่เกิดเหตุโดยทันทีนะครับ

ปรากฏว่าโชเฟอร์กำลัง
คือไปเจอครั้งแรกเนี่ยเหงื่อออกเต็มตัวนะครับ
แล้วก็นอนประมาณปุ๊บอยู่กับพวงมาลัย
แต่แต่เรียกแกลุงแกก็รู้สึกตัวอยู่
ถามกระเป๋ารถเมย์แล้วเด็กท้ายรถก็บอกว่า
ลุงแกมีโรคประจำตัวนะครับ

อันดับแรกนะสัญญาณอะไรไม่มีสักอย่าง

เรียกทางรถของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมารถกระบะ

ก็คืออนามัยเขตของทางตำบลแม่เหาะ ครับ อ๋อค่ะ
ใกล้ที่สุดก็ให้ทางกระเป๋า
กระเป๋าแล้วก็เด็กท้ายรถนำไปส่งนะครับ

มันเป็นทางโค้งทางโค้ง
แล้วก็ทางโค้งลาดชันนะครับ

คือถ้าจอดไว้แบบนั้นอันตรายแน่

หนึ่งเลนเสียเลนไปหนึ่งเลน

สายหนึ่งศูนย์แปดในส่วนมากจะเป็นทางเขาไม่มีไหลทาง

มันต้องเป็นลักษณะที่อันตรายมาก

เมื่อก่อนผมเคยรับราชการอยู่

จังหวัดพยาวก็เคยเคยเป็นพลขับรถบัส
อ่ามีรถอยู่ครับ ทางตชดนี่จะมีรถ
คันใหญ่ใหญ่อยู่นะรถบัตรรถบรรทุกอะไรผมก็เลยอ่าพอสอบถามในเบื้องต้นนี้

เลยตัดสินใจขับนะฮะตัดสินใจขับ
พาผู้โดยสารไปที่ปลอดภัย คือตู้ตู้ยาม
ตู้ยามหรือว่าหน่วยบริการของตำรวจ เขตอำเภอศพเมยอยู่ห่างประมาณสิบ
กว่าโลผมก็เลยต้องขับไป ตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่า ตรงจุด นั้นมีอ๋อเออ อ๋อ

มีห้องน้ำ ก็เลยตัดสินใจขับเลยครับ ครับ ตื่นเต้น

สารว่ายังไงบ้างคะพอเห็นดาบขับแบบนี้ ผู้โดยสาร
ก็ตกใจครับบางบาง คนก็อาจจะไม่เชื่อมั่นนะครับบางคน พอมีผู้โดยสารต่างชาตินะครับ มีฝรั่งอะไรด้วย ก็งงอะ highway police ขึ้นมาขับรถ ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โหเยี่ยมมาก
แต่ว่าบนรถนี่ไม่มีใครขับได้อยู่แล้วนะฮะ
ดาบครับดาบมองว่าถ้าดาบไม่ขึ้นไปขับรถคันนั้น
จะเป็นยังไงครับกับรถคันนี้ที่ต้องจอดอยู่ในจุด

ผมคิดว่ามันต้องเกิดอุบัติเหตุแน่ครับ
เพราะว่ารถมันรถมันลงมามาไวใช่ไหมครับทางลงแล้ว ก็ทางโค้ง ค่ะอืม
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นมาเร่งขึ้นมาอย่างนี้ครับ
มันอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ
ถ้าไม่ตัดสินใจเคลื่อนย้ายครับ ค่ะ
ทีนี้พอขับไปถึงจุดที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
มีการประสานหน่วยไหนต่อยังไงบ้างคะดาบคะ
ก็โทรศัพท์ประสานไปที่ผู้จัดการของบริษัทเปรมประชา

ก็ได้รับแจ้งว่าเป็นรถร่วม
เดี๋ยวจะจัดพลขับสำรองที่อยู่อำเภอแม่เสรียง
ห่างออกไปประมาณยี่สิบกว่าโลมาให้ทัน

หลังจากที่ส่งอนามัยแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ

ก็ได้รับถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อนามัย
ก็อาการดีขึ้นก็มีพลขับสำรองมาครับ
ได้รับแจ้งว่าแกปลอดภัยแล้วก็ส่งแกกลับบ้านนะครับบ้าน

พลขับสำรองมานำผู้โดยสารไปถึงเชียงใหม่
จุดหมายปลายทาง ครับ ครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปราบรื่นเรียบร้อยด้วยดีนะคะ
รถปลดทุกข์ก็ขอชื่นชมด้วยนะคะแล้วก็
รู้ไหมครับว่าโอ้โหคนในโลกโซเชียลชื่นชมดาบตำรวจสุมงคลคำปรุงสิทธิ์เยอะมาก

ผู้ บังคับหมู่ สถานีตำรวจทางหลวงที่สี่ครับขอบคุณครับ
กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ดาบเขามีประสบการณ์ในการขับอยู่ เป็นไงล่ะต่างชาติก็
ก็งงเหมือนกันนะไฮเวย์โปรลิสขึ้นมาขับรถเอง
ขับรถเองแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
แต่ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ก็คือ

ต้องมีคนขับสำรองในการที่จะสลับสับเปลี่ยนกับคนขับตัวจริงด้วยนะครับ